วันนี้โอ้โหยังต้องติดตามต่อเนื่อง
คือเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจกันเยอะมาก
ตั้งแต่ที่ออกมาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ย
คดีเรื่องของการขับรถชนตำรวจของคุณบอสอยู่วิทยา
เท่ากับว่าอายการสั่งไม่ฟ้อง
อายการสั่งไม่ฟ้องคณะกรรมการตำรวจก็เห็นพ้องนะครับ

พิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้โชว์ก่อนนะฮะ

จอเรียกพบตรอศคืออายการสูงสุดนะครับ
ในการแจงคดีบอส ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หรือวันที่ ห้า สิงหาคม
ใครเรียกกรรมาธิการกฎหมายนะครับ
ยุติธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนของสภาพผู้แทนราษฎร
โดยมีคุณศิระเจนจาคะเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับ
เรื่องนี้สังคมให้ความสนใจ
ดังนั้นนะครับเมื่อวานี้ทางตำรวจก็ออกมาแถลง
โดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็ตั้งโต๊ะในการแถลงประเด็นนี้
เพราะประเด็นนี้มันเกิดมาจากสื่อต่างชาตินะคุณนะ
เขารายงานเลยนะครับว่าอายการสูงสุดเนี่ย
สั่งไม่ฟ้องเหมือนว่ายุติคดีนี้
สำหรับคดีขับรถชนคน
ของนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะ
ทายาทของเครื่องดื่มชูกำลัง
ก็ปรากฏว่าเป็นที่สนอกสนใจของประชาชนและก็สังคม
ก็ถามอายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดแล้ว
ทีนี้คณะกรรมการตำรวจเห็นพ้องเป็นอย่างไรบ้าง
ซึ่งเมื่อวานพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงกรณีที่อายการสูงสุด
มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสในทุกข้อหาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในคดีขับรถชนดาบตำรวจวิ
ประเสริฐนะครับอดีตผู้บังคับหมู่ปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
จนเสียชีวิตเป็นเหตุเกิดตั้งแต่ปี สองพัน

ทีมกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จึงมีความเห็นพ้องตามพนักงานอายการนะครับ
ขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวน
จะดำเนินการตามปวิอาญาที่เกี่ยวข้อง
คือยื่นขออนุมัติศาลเพื่อขอเพิกถอนหมายจับ
และให้กองการต่างประเทศประสานไปยังตำรวจสากล
พร้อมกันนี้ยังชี้แจงเหตุผลที่ตำรวจ
ไม่แย้งคำสั่งของอายการ

นะครับคำถามของสังคมว่า
ตำรวจทำไมไม่แย้งคำสั่งของอายการ
ทั้งที่ตำรวจก็มีอำนาจหน้าที่
ในการที่จะแย้งคำสั่งได้เหมือนกัน
ทีนี้ฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตำรวจไม่สามารถก้าวล่วงได้
ความเห็นแย้งหรือไม่แย้ง
ได้พิจารณาตามพยานหลักฐาน

แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียว
เพราะมีหลายคดีที่ตำรวจก็เคยมีความเห็นแย้ง

ที่ยืนตามพนักงานอายการคือไม่เห็นแย้ง
ส่วนคำถามที่ว่านายวรยุทธ์ขับรถชนตำรวจตาย
แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับไม่แย้งคำสั่ง
เรื่องนี้นะฮะถูกถามซ้ำไปซ้ำมา

โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ย้ำนะครับ
บอกว่าไม่ใช่เฉพาะคดีนี้
แย้งหรือไม่แย้งขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน

กับความสูญเสียของตำรวจทุกนาย

ผู้ที่บกพร่องในการทำหน้าที่
ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้รับการลงโทษแล้ว
อันนี้หมายถึงทางตำรวจเองที่เคยทำคดีนี้

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่อยฮะ การแย้งหรือไม่แย้งนะครับดูที่พยานหลักฐานไม่ได้ทำตามกระแสสังคมเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูแล้วว่าท่านท่านควรจะถามต่อแล้วเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยว
ข้องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับมีการถูกดำเนินคดีทางวินัยนะฮะในบางส่วนดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วด้วยซ้ำไปนะครับที่มีความบกพร่องกับเรื่องการทำสำนวนครับคือเราเราก็เสียใจกับความสูญเสียหรือว่าการบาดเจ็บของเจ้าที่ทุกรายอยู่แล้ว
นะครับคงไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ

คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

แล้วก็มีการป้องกันให้ดีกว่านี้นะครับ
คือรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก็ถูกถามในประเด็นที่สังคมตั้งข้อสงสัยนะครับ
ว่ามีตำรวจมีการเข้าข้างการทำสำนวนหรือไม่
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เปิดโอกาสให้ตรวจสอบมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถูกถามถึงกรณีที่ดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
พบหมู่งานปรับปรามสนทองหล่อผู้เสียชีวิตเนี่ย
ปรากฏว่ามีชื่อเป็นผู้ต้องหาที่สองด้วย
เรื่องนี้ก็รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตอบชี้แจงให้เคลียร์ชัดไปเลยนะครับ
บอกว่าตามความจริงแล้วคดีนี้เมื่อปีห้าห้าเนี่ย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับบุคคลสองคน
หนึ่งก็คือนายวรวุฒิ ขออภัยวรยุทธ์นะฮะผู้ต้องหาที่หนึ่ง
กับดาบตำรวจวิเชียนเป็นผู้ต้องหาที่สอง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณคือมันตกอยู่ในข้อหาประมาทร่วม
แต่ว่าดาบตำรวจวิเชียนเสียชีวิตจึงสั่งไม่ฟ้องนะครับ
ซึ่งปกติแล้วหากมีคดีอุบัติเหตุ
แล้วก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้กระทำผิด
ก็จะแจ้งเป็นความผิดฐานประมาทร่วม
ดังนั้นในสำนวนฟ้องตั้งแต่แรกเริ่มนั้น
ก็เลยมีชื่อของดาบตำรวจวิเชียนอยู่ด้วย
แต่สุดท้ายดาบตำรวจวิเชียนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ

เรื่องนี้นะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือพลตำรวจโทปิยะอุทาโย
ก็ระบุว่าคดีนี้สามารถฟ้องร้องใหม่ได้
หากญาติมีข้อมูลหลักฐานใหม่
ขอให้เข้าใจกระบวนการทำงานของตำรวจ
ที่ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน
และคดีนี้ก็ดำเนินการมาหลายปีแล้ว

เพราะต้องไม่ลืมว่าตำรวจคือผู้สูญเสีย
ทุกคนเสียใจที่ต้องเสียลูกน้องไปนะครับ
ทางสำนักงานชาติโดยคณะกรรมการบอกว่า

แต่ไปวิเคราะห์อื่นว่าถามว่าคุกไปขังใคร

กฎหมายต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คือผู้สูญเสียด้วยกันอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นประเด็นหลักสำคัญหลักกฎหมายต้องอยู่ครับ
การลงโทษต้องเป็นไปตามหลักฐานพยานที่มีอยู่
และเรื่องนี้สามารถที่จะ ดำเนินการฟ้องร้องได้

นะครับก็ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็เรื่องของข้อหาทั้งหมดของนายวรยุทธ์นะ
เท่ากับตอนนี้คือจบสิ้นไปแล้ว

คือจริงแล้วก็จะมีห้าข้อหา
ข้อหาเมาแล้วขับ อัยการสั่งไม่ฟ้องตั้งแต่แรก

ข้อหาขับรถเร็วเกินหมดอายุความไปแล้ว
เมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ข้อหาที่สามคือขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย

ข้อหาชนแล้วหนีนะครับโดยที่ไม่ลงมาให้การช่วยเหลือ
หมดอายุความไปแล้วเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้า
แล้วก็ข้อหาสุดท้ายคือข้อหาขับรถโดยประมาท

ซึ่งจริงแล้วมีกำหนดจะหมดอายุความในวันที่ สาม กันยายน
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คืออายุความเนี่ยสิบห้า ปี
แต่ว่าคืออีกประมาณเจ็ดปีกว่าจะหมดอายุความ

อายการไม่สั่งฟ้องในข้อหานี้ ก็เลยจบสิ้นทุกข้อหาใช่ ค่ะ
ก็เลยมีความคืบหน้านะคะ
เรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้
หลังจากที่อายการสูงสุดมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องในบอส
และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้มีความเห็นแย้งแล้วเนี่ยนะคะ
ทางสถานีตำรวจนครบานทองหล่อเจ้าของคดี
ก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังในบอสวรยุทธ์ให้ทราบด้วย
ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ขั้นตอนที่ตำรวจต้องดำเนินการถอนหมายจับนะคะ
ทางด้านนายสุริยันหงวิลัยโฆษกศาลยุติธรรม

สำหรับการเพิกถอนหมายจับของสารยุติธรรมคดีในบอส
จากการตรวจสอบที่สารอาญากรุงเทพใต้
ยังไม่พบว่ามีตำรวจยื่นเรื่องเข้ามาค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่ามีการยื่นคำร้องและรายละเอียดครบถ้วนถูกต้อง
สามารถดำเนินการได้ภายในหนึ่งวันเลยนะ
นะครับเมื่อวานโฆษกศาลก็เปิดเผยนะ
ก็ต้องรอให้ทางตำรวจยื่นเอกสารยื่นเรื่องเข้ามาอีกนะครับ
แล้วก็เมื่อวานี้ใน ในห้องแถลงเนี่ย นักข่าวก็ถามว่า ค่ะ

คือนักข่าวถามรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รองโฆษกก็บอกว่าไม่ทราบ อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าอยู่ไหน

ไม่มีคดีแล้วเข้าไทยได้ไหม
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็ต้องอีกระยะหนึ่งแหละก็ตอบกลางนะครับ
แต่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าถอนหมายจับทุกอย่างหมดแล้ว
ก็เท่ากับว่าก็เป็นคนที่สามารถเข้าออกได้
ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวแบบนั้น

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงประชาชนให้ความสนใจกันเยอะ
ชาวเน็ตชาวโซเชียลต่างก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ลองฟังความคิดเห็นของญาติดาบตำรวจวิเชียนกันหน่อยดีไหมคะ
ว่าหลังจากที่มีผลออกมาแบบนี้
มีคำตัดสินของอายการออกมาแบบนี้แล้วเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
นี่คือญาติดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐผู้ตายนะคะ
นี่คือนายพรอนันต์กลั่นประเสริฐค่ะเป็นพี่ชาย
ก็บอกว่า พอรู้ว่าอายการสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็ให้ถอนหมายจับในบอสอยู่วิทยาเนี่ย
ถามว่าแคลงใจไหมยอมรับว่าแคลงใจนะคะ
อายการสั่งไม่ฟ้องคดีแล้วก็สงสัยด้วยว่า
ทำไมไม่แขวนคดีแล้วก็รอให้เรื่องเงียบ

นายพรอนันต์บอกว่าจริงเนี่ยครอบครัวไม่ได้ตกใจ
กับคำตัดสินของอัยการนะคะ ก่อนหน้านี้ครอบครัวอยู่วิทยามาชดเชยเยียวยาให้กับครอบครัวแล้ว สาม ล้านบาท ซึ่งคนในครอบ

ของทำรวจและอัยการไปเชียบฟองอากมายานะให้กับฟองรองเอง
ตามกฎหมายอาญานะให้เขาฟ้องฟ้องร้องเอง แต่ในเมื่อในเมื่อ อัยการตำรวจไม่ทำไม่ฟ้องร้องคดี เราก็ได้แต่เฝ้าดูเฝ้าดูทำอะไรไม่ได้ไง
นี่นะครับซึ่งนายพออนันต์ก็กล่าวทิ้งท้ายบอกว่า
สำหรับการเยียวยาหลังจากที่เซ็นหนังสือยอมความไปแล้ว
กรณีก็มาจัดงานศพให้แบ่งเงินให้ตามที่เจรจากันนะครับ
ก็ไม่ได้เจอหรือพูดคุยกับอีกฝ่ายเลย
ซึ่งตอนนี้อย่างที่เขาบอกครอบครัวก็ปล่อยแล้วนะครับ
ไม่ดำเนินการอะไรต่อแล้วทุกอย่างให้สังคมตัดสิน
ครอบครัวก็อโหสิกรรมให้สิ่งที่อยากที่สุดก็คือ
อยากให้น้องชายไปสบาย นะครับอืม
แล้วก็มีคนที่ไปสอบถามสัมภาษณ์
กับในส่วนของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างอดีต
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
ที่ทำหน้าที่ในการสอบสวนคดีนี้ตั้งแต่ต้น

รวมถึงจริงคนยังรอคำตอบอยู่เหมือนกัน
ฟังคำชี้แจงมากกว่านะคะว่า
จากคดีที่เป็นขับรถชน

ทำไมผู้ต้องหาถึงมีสองคนขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นมหากราบนะฮะแล้วก็รอว่ากรรมาธิการกฎหมาย
เขาจะเชิญทั้งทางฝั่งของอายการสูงสุด
แล้วก็พบตรเข้าไปอย่างไรในฐานะคณะกรรมการตำรวจด้วย
เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันนะคะยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ